เรื่องราวของกองหน้านะครับในรายการ
อย่างฟุตบอลนะครับโตต้าที่ไปแข่งขัน

ในอนาคตติดตามได้จากรายงานของคุณกัญจรัฐศรีบุญ

ถือเป็นกองหน้าที่วงการฟุตบอลไทยต้องการ
จากสรีระที่มีความสูงใหญ่
อีกทั้งยังเต็มไปด้วยฝีเท้าครบเครื่อง
ไม่ว่าจะเป็นเลี้ยงส่งมงยิง
รวมถึงจังหวะเคลื่อนที่ได้อย่างยอดเยี่ยม
ในศึกโตโยต้าอินเตอร์เนชนัลจูเนียครับ สองพันสิบ

ถือเป็นกำลังหลักหลังสวมปอกแขนกัปตันทีม
พาทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน สิบสอง ปี
เป็นแชมป์รายการนี้เป็นปีที่สามติดต่อกัน

ด้วยการทำไป ยี่สิบสอง ประตู

จากการลงเล่นครบทั้ง เจ็ด นัด ก็ต้องยอมรับเลยนะครับว่าโบ๊ทเนี่ยรูปร่างได้เปรียบนะสูงใหญ่
ครับฉะนั้นเราก็อาจจะต้องมาปรับเรื่องทัศนคติการเล่นศูนย์หน้านี่มันมีหลากหลายที่จะต้องพัฒนาอย่างต่อเนื่อง

ซึ่งสามารถพัฒนาไปได้นะครับ
แม้เจ้าโบ๊ทจะได้รับคำชมและมีคุณสมบัติ
พร้อมที่จะเป็นดาวยิงทีมชาติไทยชุดใหญ่ในอนาคต
แต่เจ้าโบ๊ทยอมรับว่ายังมีหลายสิ่งที่ต้องปรับปรุงอีกมากมาย
ก็ยังดีไม่พอครับแต่ก็ต้องไปฝึกฝน

ความกระตือรือร้นยังน้อยครับ
คงต้องติดตามและส่งแรงเชียร์ว่าในอนาคต
ชื่อของอัศดาหอมหวนจะสามารถยืนระยะ
รักษาผลงานและไต่ระดับขึ้นไปเป็นกำลังหลักของทีมชาติไทย
เหมือนรุ่นพี่โรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรีอย่างธีรศิลป์แดงดาได้หรือไม่
วัชรพงษ์ชัยงามถ่ายภาพ กาญจนะศรีวิบูลย์
รายงานจากเมืองนาโกย่าประเทศญี่ปุ่น